แต่คนนี้เป็นตำรวจดี

เพราะว่าตำรวจดาบตำรวจที่จังหวัดตรังนะครับ
เป็นทั้งตำรวจจราจรมาทั้งชีวิตและก็จิตใจ

ด้วยการที่จะไปมอบหมวกกันน็อก
เป็นของขวัญวันเกิดให้กับคนอื่นให้กับประชาชนนะฮะ
มาดูความชื่นใจกันบ้างเรื่องของตำรวจนะ
เพราะว่าสามข่าวแรกเราเป็นไงฮะ โอ้โห

ยิ้มไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ
ภูธรนายงนะครับสวมหมวกนิรภัยหมวกกันน็อกให้กับเด็กๆที่ซ้อมรถจักรยานยนต์มากับผู้ปกครองด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มขณะผ่านด่านตรวจบริเวณถนนเพชรเกษมสายตรัง
ทลุงขาเข้านะครับดาบตำรวจคันชิตบอกว่า
หมวกกันน็อกให้กับเด็กๆ เนื่องในโอกาสวันครบรอบวันเกิดอายุ สี่สิบเจ็ด ปีของผมเองครับ ซึ่งทำแบบนี้เป็นปีที่สองแล้วคุณ และด้วยภาระหน้าที่ ค่ะ อา
จึงไม่มีเวลาไปทำบุญที่วัดนะครับจึงหาวิธีทำบุญด้วยการซื้อหมวกกันน็อกมาแจกแทน
เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกให้เคารพกฎจราจรตั้งแต่วัยเยาว์
แล้วก็เป็นการรักษาชีวิตโอ้นี่ถือเป็นบุญใหญ่นะ
รักษาชีวิตให้กับผู้ที่อาจจะประสบอุบัติเหตุ
ใส่หมวกกันน็อกอาจจะไม่เป็นอะไรถึงขั้นเสียชีวิตมากนะครับ
โดยยกเลิกการไปงานเลี้ยงรุ่นที่จังหวัดสุราธานีนะ
แล้วดาบตำรวจท่านนี้ก็เอาเงินจำนวน สองพัน บาทที่เตรียมไว้เนี่ย

พร้อมยืนยันจะทำแบบนี้ไปเรื่อยทุกปี
จนกว่าจะเกษียณอายุราชการ

ก็ดีขึ้นดีขึ้นเด็กๆเด็กก็ชอบใส่แล้วก็ร้องขอ
เพราะว่าดูแล้วเด็กอากาศมันร้อนด้วยช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย

อยากซื้อให้เด็กได้ได้กันร้อนกันแดดกันกันฝุ่นอะไรสักนิดครับ

จะทำต่อไปปีหน้าก็ทำอีกทำอีกจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ

ก็ขออยากให้อยากให้ใส่หมวกกันน็อกมากๆครับ
และลดอุบัติเหตุลดลดความสูญเสียครับ
ให้จากผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ครับ
ตำรวจน้ำดีแบบนี้ต้องชื่นชมนะ
นอกจากทำดีแจกหมวกกันน็อกในวันเกิดแล้วนะครับ
ตำรวจท่านนี้ยังเป็นคนใจบุญ
ก็จะซื้ออาหารสุนัขและอาหารแมว

เพื่อให้สุนัขและแมวจรจัดได้กินเวลาหิวไม่อดอยากอีกด้วยนะครับ
โอ้โหน่าชื่นชมจริง
นอกจากที่ให้คุณผู้ชมส่งไลน์มาตอนช่วงต้น

เรื่องเกี่ยวกับวันช้างไทย สิบสาม มีนาคม

ส่งมาได้อีกเรื่องของตำรวจไทย